อ่ามีเรื่องของเมาแล้วขับอีกนะครับที่ฉะเชิงเซานะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งเมาแล้วก็ขับกระบะนะฮะไปชนรถจักรยานยนต์นะ
จนคนขี่ที่เป็นชายหนุ่มเนี่ยเขาเสียชีวิตค่ะ
คนขับเนี่ยยังขับรถไปต่อนะครับไม่หยุดช่วยไม่ดูเลยนะ
แล้วลากรถจักรยานยนต์เนี่ยติดไปด้วยสามกิโลโอ้โห

นี่เป็นช่วงที่ เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยกันพยายามปั๊มหัวใจ
นายเมธีปิ่นเจริญอายุยี่สิบสามปีนะครับหลังจากขี่จักรยานยนต์มาแล้วก็ถูกรถกระบะชน
บาดเจ็บสาหัสนะ ก็พยายามยื้อชีวิตแล้วแต่ว่าไม่สำเร็จนะครับ
นายเมธีก็เสียชีวิตนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาฮะ
คืนที่ผ่านมาเนี่ยที่บริเวณถนนหมู่เจ็ดตะบนแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
นะครับเจ้าหน้าที่ก็ตามสกัดจับ ปรากฏว่ากระบะคันนี้หนีไปไกลกว่าสามกิโลเมตรจากจุดเกิดเหตุนะครับ
แล้วนี่ครับจักรยานยนต์ของผู้ตายยังติดหน้ารถกระบะไปด้วย ลากไปสามกิโลเมตร
ตำรวจสพแปลงยาวบอกว่าหลังเกิดเหตุตำรวจก็จับกลุ่มผู้ก่อเหตุเอาไว้ได้นะครับ
ซึ่งก็ยอมรับสารภาพว่าขับรถชนคนตายนะแต่เขาบอกว่าเขาไม่รู้เขามารู้ตอนหลัง
เขาไม่รู้เลยว่าเขาไปชนอะไรเนี่ยแล้วลากรถจักรยานยนต์ติดมาด้วยเนี่ยเขาไม่รู้เลย เหรอไม่รู้เลย
เขายอมรับว่าเขาเมาแต่เขาไม่รู้เลยฮะที่ขับแล้วก็ลากมาเนี่ยไม่รู้เลย
ก่อนหน้านี้ที่ชนคนยังไม่รู้เลยนะครับอ่าก็ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลก็เกินมาตรฐานนะฮะ
ก็ถูกควบคุมตัวไปดำเนินคดีนะครับ แล้วก็ต้องมีเรื่องของการเยียวยาให้กับผู้เสียชีวิตด้วยนะ
รวมทั้งทางญาติของผู้ตายเองก็บอกว่า ก็ไม่ได้ติดใจอะไร
เพราะว่าถือว่าผู้ต้องหาเองก็ยอมรับสารภาพ
ก็คงจะต้องพูดคุยเจรจากันต่อไป